เพิ่งผ่านพ้นวันครูเป็นควันหลง

วิธีการที่ครูปุ้ยสอนออนไลน์เนี่ย
เขาก็จะต้องมีการใช้เพลงเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับห้องเรียน

บวกกับเพลงออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
โอไมครอนมันมาจนได้ไวรัสตัวใหม่คล้ายคล้ายเดลต้า เราไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้คงต้องทำใจรอให้มันซา
โอ้โหครูปรุยน่ารักจัง

ลีลาการเต้นการโยกย้ายใส่สะโพกแบบนี้

ใช่ค่ะนี่แหละกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนนะคะ

เออเขาเอามาจากเพลงตลกของคุณบอลเชิญยิ้ม
ที่ฟิเจอร์ริ่งกับคุณโชคไทยรถแห่นั่นเองค่ะ
เพลงนี้ก็ดังนะคุณโอ้โหเป็นสิบสิบล้านวิวเนี่ยต้นฉบับนะฮะ
เพราะว่าเพลงนี้จริงเนื้อหามันแบบเป็นตัวตลกให้เธอตลอด
เธอบอกว่าไม่ตลกเพราะเราเล่นมุกตลาดอะไรอย่างนี้นะ

แต่ว่าครูปุ้ยเอาไปแปลงเนื้อเป็นเกี่ยวกับโอมิครอน

ใช่ค่ะครูปุ้ยเนี่ยนะคะคือครูทันทิกาเจริญศุกร์
อยู่ที่โรงเรียนจุธาทิพย์อยู่ที่พนมสารคามฉะเชิงเซาค่ะ
เอาจริงนะในโลกโซเชียลนี้เขาแชร์คลิปนี้ของครูปุ้ยเพียบเลยค่ะ
เพลงของครูปุ้ยเนี่ยชื่อว่าโอไมครอนมันมาจนได้
แล้วครูปุ้ยบอกนะคลิปนี้ทำกันกับครูเบียร์สองคนเลย
เอามือถือมาเอาไอแพดมาถ่ายกันเองแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเองเนี่ยค่ะ

ซึ่งครูปุ้ยบอกว่าปกติทำคลิปสอนออนไลน์กันอยู่แล้ว
คราวนี้ก็เลยชวนครูเบียร์ครูเบียร์นัทวลันรักอู่เนี่ยนะคะ
มาทำเพลงนี้นี่ตอนที่เราไปเจอครูปุ้ยกับครูเบียร์เนี่ยนะคะ
ครูปุ้ยบอกแบบนี้เพลงนี้นะแต่งเนื้อเอง
เพราะอะไรอยากสะท้อนสถานการณ์โควิดก่อนหน้ามีเดลต้าใช่ไหม
พอเดลต้าเริ่มคลี่คลายเอ้าโอมิครอนมาอีก
แล้วเด็กเนี่ยจากตอนแรกที่เรียนออนไลน์เหมือนจะกลับไปเรียนที่โรงเรียนได้แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์แบบนี้อีกค่ะ
เลยอะดัดแปลงเพลงของคุณบอลเนี่ยเอามาทำเป็นเพลงที่สอนเกี่ยวกับโอไมครอน

แล้วอย่างหนึ่งครูปุ้ยเห็นลีลาแบบนี้คุณดูสิ
ตอนสอนออนไลน์สอนหน้าจอเนี่ย สนุกสนานนะ
ใช่ค่ะ แล้วนี่แหละครูปุ้ยถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูดีเด่นครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีนี้

ใช่นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวันครูที่ผ่านมา สิบหก มกราคมเนี่ยนะคะ

ครูที่สอนออนไลน์ในช่วงนี้ต้องใช้พลังมหาศาลเหมือนกันนะ
แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะฮะ